ช่วงนี้เรามาติดตามเรื่องของการระบาดของโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะครับ
ล่าสุดรัฐบาลไทยมีการประกาศเข้มข้นในการออกมาตรการในการคัดกรองแรงงานที่เดินทางกลับจากเกาหลีใต้นะครับ
โดยให้โรงพยาบาลในค่ายทหาร สามสิบเจ็ด แห่งนะครับเป็นสถานที่ในการกักบริเวณนะครับ
รวมทั้งจะมีการใช้โมเดลเหมือนที่มีการรับคนไทยกลับจากอูฮั่นก่อนหน้านี้ด้วยติดตามจากรายงานเลยครับ
นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาตรการรับมือกับแรงงานไทยในเกาหลีใต้ที่จะทยอยเดินทางกลับประเทศกว่า ห้าพัน คน
หากมาจากเมืองแทกูคยองซังต้องถูกกักตัวในพื้นที่ควบคุมทันทีเป็นเวลา สิบสี่ วัน
ถ้ามาจากเมืองอื่นหากไม่มีไข้จะให้กลับไปกักตัวที่บ้านตามภูมิลำเนาของแต่ละคนเป็นเวลา สิบสี่ วันเช่นกัน
โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดติดตามตรวจสอบเป็นระยะ
ด้านพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สองระบุกองทัพได้สั่งการไปยังมณฑลทหารบกสามสิบเจ็ดแห่งทั่วประเทศที่มีโรงพยาบาลอยู่ภายในค่ายให้เตรียมจัดสถานที่บุคลากรและกำหนดแนวทางปฏิบัติให้พร้อม
โดยในส่วนภาคที่สองได้เตรียมโรงพยาบาลทหารไว้พร้อมแล้วทั้งสิบมณฑล ทุกที่จะใช้โมเดลแบบเดียวกับการเฝ้าระวังคนไทยที่กลับจากอู่ฮั่นประเทศจีน
ขณะที่ชาวโซเชียลยังแสดงความเห็นอย่างดุเดือด
หลังผีน้อยรายหนึ่งโพสต์ข้อความดุเดือด
ตอบโต้ผู้ที่คัดค้านไม่อยากให้ผีน้อยกลับไทย
เพราะห่วงอาจนำเชื้อโควิด สิบเก้า ติดตัวมาด้วย

ระบุนี่คือตะกะของคนเห็นแก่ตัวจริงๆ
ขณะที่อีกด้านหนึ่งของผีน้อยที่ยังอาศัยอยู่ในเกาหลีใต้
ไม่ต้องการความช่วยเหลือในการเดินทางกลับ
เนื่องจากมาตรการดูแลโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลเกาหลีใต้
มีมาตรฐานและเข้มงวดมาก
ขณะเดียวกันก็อยากให้ผู้ที่เดินทางกลับถึงไทย

พร้อมระบุที่เป็นประเด็นตอบโต้กันอยู่ในโซเชียลขนาดนี้
เป็นเพียงความเห็นของคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้น
ค่าเครื่อง เผื่อเวลาโดนจับอย่างไม่อย่างน้อยอะไม่ต่ำกว่าห้าแสน อย่างน้อยมีค่าเครื่องอยู่แล้วใช่ค่ะ คือคือทุกคนที่ที่ทำงานที่เป็นผีทุกคนจะต้องมีเงินติดตัวอยู่แล้วค่ะ ห้าแสนแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะจะคิด
ส่วนพ่อค้าหัวใสที่นำหน้ากากอนามัยมือสอง
มาขายตามท้องตลาดและเฟซบุ๊ก
ล่าสุดตำรวจสพวิหารแดงจังหวัดสระบุรี

ก่อนส่งตัวนางจินตนาและพวกรวมสามคน
ผู้ต้องหารีไซเคิลหน้ากากอนามัย
ฝากขังต่อสารจังหวัดสระบุรี

ให้ผู้ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิด
สภาพคุณภาพหรือปริมาณแห่งของนั้นอันเป็นเท็จ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี

ยอมรับเหลืออุปกรณ์ป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า

ทางโรงพยาบาลจึงมีความกังวล

เนื่องจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

จากโรงพยาบาลทั้งแปดจังหวัด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน